ดูตีกันที่แยกไฟแดงก่อนแยกสัญญาณไฟก่อน
คืออย่างนี้ฮะคู่อริเนี่ยนะครับ
ขี่รถมาจอดติดไฟแดงฝ่ายแรก
อีกฝ่ายหนึ่งตามมามาติดไฟแดงเดียวกันนะครับ

ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพอมาถึงปั๊บลงไปจ้วงจ้วงจ้วงแบบนี้ฮะ
คันหกคนนะครับพอมาจอดติดไฟแดงเห็นนักเรียนคู่อริต่างสถาบันสองคนมาจอดติดไฟแดงอยู่แล้วตัวเองมาที่หลังแต่เยอะกว่าก็ลุยสิครับเลยลงจากรถไปต่อย
นักเรียนคู่อริรัวหมัดใส่แบบไม่ยั้งนะครับแล้วก็ขโมยหมวกกันน็อกของอีกฝ่ายติดมือไปด้วย
คลิปนี้เนี่ยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาโพสต์นะครับพร้อมระบุว่า
เหตุเกิดบริเวณแยกไฟแดงโรงเรียนเทศบาลสองถนนสิริโสธร
ใกล้ห้างโรบินสันฉะเชิงเศร้า
พลเมืองดีที่ถ่ายคลิปไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือไม่
แต่ที่แน่คือฝ่ายนักเรียนช่างเนี่ย
ขโมยหมวกกันน็อกของนักเรียนคู่อริต่างสถาบันไป
จึงเข้าข่ายความผิดทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเอาคลิปไปได้เลยนะ
เอาไปแจ้งความให้ตำรวจติดตามกลุ่มที่มาทำร้ายให้ได้ครับ